คุณผู้ชมดินเนี่ยถือเป็นสิ่งสำคัญมากเหมือนกันนะคะ

ต้นไม้ใบย่าผลหมากรากไม้

เพราะฉะนั้นเกษตรกรหลายคนเหมือนกันค่ะ

ผลก็ออกมาไม่ค่อยดีนะคะ
กระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คุณผู้ชม
เกษตรกรที่อำเภอองคารักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ
ได้น้อมนำเอาเรียกว่าเป็นโครงการ
แล้วก็เป็นแนวพระราชดำริแกล้งดินของในหลวงราชการที่เก้า
นำมาปรับสภาพผิวดินให้เพาะปลูกใหม่
ตอนนี้ก็ได้ผลงอกงามแล้วก็ได้ผลผลิตออกมาเป็นอย่างดี
พาคุณผู้ชมไปรู้จักโครงการแกล้งดินนี้กันค่ะ
แปลงนา ยี่สิบ ไร่ของสัมพันธ์ศรีอ่อน
เกษตรกรผู้จับเขียวเกี่ยวข้าวมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
ประสบปัญหาดินเปรี้ยวตั้งแต่รุ่นปู่ย่า
มาหลายสิบปีกระทั่งปี สองพันห้าร้อย
สัมพันธ์ได้น้อมนำพระราชดำริของในหลวงราชการที่เก้ามาปรับใช้

ทฤษฎีแกล้งดินปรับลดความเปรี้ยวของดิน
ทำให้ปลูกข้าวได้ผลผลิตดีและผลกำไรเพิ่มขึ้น
ร่องน้ำที่ขุดข้างผืนนานะคะเป็นกลไกหลักค่ะ
ที่นำมาใช้ในการแกล้งดินบนผืนนานี้นะคะ
จากผลผลิตที่เคยได้เพียง สามร้อย กิโลกรัมต่อไร่

ดินตรงนี้จะมีคุณภาพที่สมบูรณ์มากขึ้น
ทำให้สามารถปลูกข้าวได้ถึง แปดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ
วิธีการแกล้งดินที่นำมาประยุกต์ใช้
ในพื้นที่อำเภอองครักษ์ง่ายไม่ซับซ้อน
คือการใช้น้ำไล่กรดที่ทำให้ดินเปรี้ยว
โดยสูบน้ำจากร่องข้างนาเข้าต้นนา

จากนั้นปิดร่องน้ำช่วงต้นนา
ปล่อยให้น้ำที่เป็นกรดจัดไหลลงร่องปลายนา

วิธีการนี้ต้องทำในช่วงเตรียมดิน
ก่อนการเพาะปลูก สิบ วัน

เพิ่มแหล่งแคลเซียมที่มีประโยชน์สำหรับพืช
อีกประการคือการใส่ปุ๋ยอินทรีย์

ผลผลิตที่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย

อาจจะได้ผลผลิตถึงหนึ่งตันต่อไร่
ก่อนหน้านี้ที่ผมยังไม่ได้เข้าโครงการนี้

ปัจจุบันนี้ผมใช้แค่สิบแปดกิโลยี่สิบกิโล
ผมถือว่ามันทำให้ผมลดต้นทุนลงไปได้เยอะ

มันจะไม่ดีจะเลิศเลอแต่ก็ทำให้เราพออยู่พอกินครับผม
จุดเริ่มต้นของทฤษฎีแกล้งดิน

หลวงราชการที่เก้าเห็นว่าพื้นที่จังหวัดนราธิวาส

เกษตรกรรายได้ต่ำผลผลิตน้อย

ศูนย์การศึกษาการพัฒนาพิกุณฑองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ทดลองแก้ไขปัญหาดินจนประสบผลสำเร็จ
และนำมาใช้ในพื้นที่จังหวัดนครนายกด้วย

มันมีบุญหรืออะไรสักอย่างที่เราได้เกิดในรัชกาลที่เก้านะ
เพราะว่าผมมองดูที่อื่นเขาไม่มีไม่มีโอกาสอย่างเรา
น้ำแล้งตรงไหนท่านไปทำที่เก็บน้ำให้
น้ำท่วมที่ไหนท่านทำทางระบายน้ำให้ไหม
ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทำให้ประสบกรณิกรของพระองค์มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ผืนดินที่เคยไร้ค่ากลับผลิดอกออกผล
เป็นแหล่งทำมาหากินตกทอดกันไปชั่วลูกชั่วหลาน มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน